เริ่มวิ่งกันแต่เช้าตรู่เลยนะคะ

ยอดตอนนี้น่าดีใจมากนะคุณทัศนัย

ใช่ค่ะนายอธิวราคงมาลัย

ได้ออกวิ่งมาเป็นวันที่ แปด แล้ว

ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
เริ่มตั้งแต่ตีสี่ครึ่งมุ่งหน้าไปตามถนนกาญจนวนิชสู่อำเภอเมืองสงขลา ซึ่งปลายทางเซตแรกเนี่ยจะอยู่ที่ปั๊ม พี ที ห้าแยกเกาะยอ ระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร ก็วิ่งกัน
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาบางช่วงนะคะ
แต่ว่าสองข้างทางก็ยังคงมีชาวบ้าน

และมาลัยธนบัตรให้กับพี่ตูนด้วย
วัยรุ่นบางคนก็นำกีต้าไปให้พี่ตูน

หลายคนก็ออกไปยืนรอรับกัน

ก็ไปมอบทุนการศึกษาจำนวน ห้าหมื่น บาท

โดยมีนายนนพิพัฒน์สุวรรณมณี
รักษาการแทนอำนวยการโรงเรียน

และเด็กหญิงบุญญาวันภูทองเงิน

เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศตอนนี้
พุ่งไปถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านสามแสนบาทแล้วนะคะ

อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร

จะไปอยู่ที่โรงเรียนบ้านพังเผาค่ะ

จากสุดเขตแดนใต้สู่เหนือสุดแดนสยาม

และสิ้นสุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้ว
แล้วก็ตั้งใจจะวิ่งให้ถึงจุดหมายปลายทาง

ตั้งเป้าหมายยอดเงินบริจาคที่